การทำหมันสุนัขนับร้อยตัวนะคะเป็นการควบคุมการเกิดวงจรสุนัขจรจัดค่ะ
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ร่วมกับคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ทำหมันสุนัขจรจัดกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัว
จากทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ตัวที่มีอยู่ในศูนย์สุนัขจรจัดกองทัพเรือ
หลังก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จับสุนัขจรจัดเข้ามาดูแลในศูนย์
และมีการจับแยกระหว่างสุนัขเพศผู้และเพศเมีย
รวมทั้งทำหมันและฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรค
พลเรือตรีรัตนวงศาโรธรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
กล่าวว่าโครงการดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ
จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดในพื้นที่
ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรเอกชนที่ให้การสนับสนุน
เพื่อป้องกันและควบคุมการให้กำเนิดของสุนัขจรจัด
ด้านนายวชิระแก้วสิงห์นายกสมาคมสิทธิ์เก่าคณะสัตวแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกว่าปัจจุบันปัญหาประชากรสุนัขที่เลี้ยงอยู่
มีการผสมพันธุ์และออกลูกจำนวนมากยากต่อการควบคุม
จึงเกิดปัญหาตามมาจึงส่งเจ้าหน้าที่ไปทำหมันสุนัข
เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครศิษย์เก่าคณะสัตวแพทย์
ที่จบมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมทั้งนักศึกษาที่ใกล้จบ
โดยมีอาจารย์มาควบคุมดูแลจึงมั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนของการทำหมันและฉีดวัคซีน
จะเป็นไปด้วยความถูกต้องตามหลักวิชาการ